คุณผู้ชมครับว่ากันด้วยเรื่องของหอย
พาไปดูทั้งที่สตูนแล้วก็ที่สุรินทร์

เมนูก็หลาก เมนูก็หลากหลายแตกต่างกันด้วย
พาคุณผู้ชมไปที่สตูนกันก่อนครับ
ชาวบ้านหมู่หนึ่งบ้านบ่อเจ็ดลูก
ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูน

ออกเดินหาหอยตะเผาหรือหอยท้ายเผา
ตามชายหาดกาสิงที่ทอดยาวเกือบสามกิโลเมตรนะครับ
กินพื้นที่ไปจนถึงหมู่หกตำบลแหลมสน
เขาบอกว่าที่ต้องหาช่วงเช้าช่วงเย็นเพราะอะไรคุณ
ก็นี่แหละช่วงน้ำลดนะครับ
พอช่วงน้ำลดแบบนี้ก็จะเก็บหอยได้ง่ายขึ้นนะครับ
โดยนางอัศมะเอ็มดูบอกว่าหอยท้ายเผาจะมีมาก
ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนของทุกปี

หอยตะเภาหอยท้ายเผาหลังจากที่มีการอนุรักษ์ไว้
เขาจะโตในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมในช่วงหนึ่งแล้วนะ
อีกช่วงหนึ่งคือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนะครับ
ส่วนที่สตูนเก็บได้ตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนนะครับ
ช่วงนี้ทุกเช้าจะพาลูกออกเดินหาหอย
โดยตัวเล็กจะเก็บไว้กินแต่หอยขนาดใหญ่จะนำไปขาย
โดยหอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ ตัวต่อกิโลกรัม
ขายได้กิโลกรัมละเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
บาท เพราะว่าตัวใหญ่
ส่วนขนาด สามสิบถึงสามสิบห้า ตัวต่อกิโลกรัมขายได้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
ช่วยให้ชาวบ้านแต่ละคนมีรายได้วันละ เก้าร้อยถึงสองพัน บาทต่อวัน
โอ้โหเยอะมากนะคะ เก้าร้อย ถึงสองพัน บาท ใช่
สำหรับหอยท้ายเผาเป็นหอยเฉพาะพื้นที่
ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ความสมบูรณ์ของท้องทะเล
มีรสชาติหวานเหนียวนุ่มพอดิบพอดี
ตัวใหญ่กินได้เต็มปากเต็มคำ

เพื่อนำส่งตลาดกรุงเทพแล้วก็ตลาดต่างประเทศ

เขาชอบกันเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะนักวิจัยที่เขาไปช่วยดูแลอนุรักษ์ในพื้นที่เขาก็พยายามรณรงค์ให้ชาวบ้านเนี่ย
ตัวโตหรือตัวที่กินได้เท่านั้น ตัวเล็กเขาขอให้อนุรักษ์ไว้เพื่อให้เขาเติบโต เพื่อจะเก็บในครั้งหน้า แน่นะฮะเขาถือว่าเป็นหอยที่แสดงความสมบูรณ์ของท้องทะเลอ๋อ

จากหอยที่อยู่ในน้ำเข็ม
น้ำทะเลนะคะไปดูหอยน้ำจืดกันบ้าง

และตลาดเย็นเทศบาลเมืองสุรินทร์เป็นการ
หารายได้เลี้ยงครอบครัวอีกทางหนึ่งนะคะ
แต่ละวันชาวนาจะหาหอยตามคลอง

ได้คนละ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัม
แบ่งส่วนหนึ่งไว้รับประทาน

ถึงแม้ว่าดูจากปริมาณ
ขออภัยนะคะดูจากราคาต่อกิโลกรัมไม่มากไม่มาย
แต่สรุปแล้วรายได้เป็นพันเหมือนกันนะคะต่อวันนะคะ
เมนูเด็ดสำหรับหอยทรายแล้วก็หอยกาบ

หอยทรายหอยกาบผัดโหระพาอร่อยอย่าบ้ อกใครโอ
เพราะเดี๋ยวจะมีคนมาแยกทานและจะหมดนะ

และอีกหนึ่งเมนูหอยทรายหอยกาบผัดน้ำมันหอย
โอ้ ยนึก ภาพ ตามเลยอะ น้อ ยน่า กิน
คือน้ำลายอีกแล้วเราสองคนนะครับ